ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเหมือนกันคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จุดบริการ
ตู้บริการประชาชนที่บ่อวินในจังหวัดชนบุรีค่ะ
อยู่มีรถเก๋งขับมาจอดอยู่หน้าตู้เนี่ย
แล้วก็ชักปืนออกมายิงปืนขึ้นฟ้าไปห้านัดปัง
ปั้งแล้วขับรถหลบหนีไปเลยค่ะ
คนที่กู้ภัยเขานั่งอยู่ในตู้เขาก็งงอะนะ
ยิงปืนแล้วก็ขับรถหนีไปยิงเพื่ออะไร
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าตู้บริการประชาชน
จุดบ่อวินหลังตลาดนัดเขาขยาย
ซอยเนินมะกอกในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สามปลอก
ส่วนอีกสองปลอกหาไม่เจอนะคะคาดว่าน่าจะหล่นอยู่ในรถของคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
แหละ อาสากู้ภัยที่เขานั่งอยู่ในตู้บริการประชาชนให้การว่า
ตอนเกิดเหตุนั่งอยู่กับเพื่อนเพื่อรอรับเหตุ
นั่งหันออกไปทางถนนเห็นว่ามีรถเก๋งสีแดงขับผ่านมา
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกันห้านัด
เดินออกไปดูก็พบกระสุนปืนตก
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่ถนนแล้ว
เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
สำหรับตู้บริการประชาชนจุดนี้นะคะ

ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรน่าตกใจแบบนี้เกิดขึ้น
กู้ภัยและอาสาที่เขามาประจำจุดตรงนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
ตำรวจมองว่าน่าจะเป็นการยิงข่มขู่ให้หวาดกลัวมากกว่าการยิงเพื่อที่จะเอาชีวิตนะคะ